ทรมา

โอ๊ยทำไมดูอ้างว้างอย่างนี้ล่ะคะ
ไม่เห็นมีใครมาช่วยเลยรออยู่นานแล้ว
รอคอยลอยคออยู่แบบนี้มาหลายชั่วโมงแล้วค่ะ

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
แหมเห็นรอบตัวแบบนี้น้ำท่วมสูงมากกว่าสองเมตรแล้วนะคะเนี่ย
และแงนมองดูบนฟ้าโอ้โห เมฆไม่ปรานีเลยนะคะ
วันนี้สามพื้นที่ฝนตกหนักเน้น
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งภาค
ทำไมถึงพูดแบบนั้นเอาดูภาคใต้ก่อนแล้วกันวันนี้หนักหน่อยนะคะ
จากภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้ค่ะจะเห็นว่าภาคใต้ณตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้านาที
มีฝนตกแล้วทั้งภาคค่ะ
และนอกจากนี้ยังมีกลุ่มฝนที่รออยู่ในอ่าวไทย
รอให้ลมตะวันออกพัดขึ้นฝั่ง
กลายเป็นฝนได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนทั้งสามพื้นที่นี้ลมหนาวค่ะ
เห็นเส้นขยึกขยือตรงนี้ไหมคะย้อยลงมาเนี่ย
ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดให้กลุ่มฝน
ยังอยู่ที่ตอนกลางของประเทศ
แต่มันย้อยลงมาทางภาคใต้อีกนิดนึงค่ะ
นอกจากนี้ภาคใต้ที่บอกว่าหนักแล้วเนี่ยนะคะ
มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงทำงานตามปกติ
และแถมลมตะวันออกจากฝั่งอ่าวไทยนู้นนะคะ
พัดพาเอาความชื้นเข้าฝั่ง
ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ทั้งหมด
ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑล
รวมถึงภาคตะวันออก
ฝนตกเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
เหมือนภาพถ่ายดาวเทียมเลยแล้วมันก็ไปตรงกับวินดี้ด้วย
วินดี้เขาบอกว่าภาคใต้ตกตั้งแต่ช่วงเช้า
หลังจากนั้นจะลากยาวไปเลยค่ะ

ส่วนพื้นที่อีกสองพื้นที่ตกช่วงไหนบ้าง

แต่จะมีเมฆฝนเริ่มเกาะตัวในช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
และจะเห็นว่าเป็นเมฆฝนที่เป็นฝนฟ้าขนองด้วยนะ
นี่มีจุดส้มนี่คือฝนฟ้าขนองนะคะ
แล้วก็จะตกลากยาวไปจนถึงช่วงบ่ายเลย
ส่วนภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑล

แต่จะตกได้น้ำได้เนื้อจริงจัง
ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำมาอีกแล้ว
ระวังนะคะฝนตกรถติด

หรือจะนั่งรถอะไรไปเอาเตรียมตัวกันค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นทะเลอันดามัน
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนทะเลอ่าวไทยจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร